ไปดูที่จังหวัดนนทบุรีกันต่อนะคะ

สำหรับกลุ่มวัยรุ่นที่บุกไป

คือจับได้ห้าคนจากกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

ปมการก่อเหตุเกิดจากเรื่องผู้หญิง
แล้วก็มีการท้าทายกันไปมา

เป็นเหตุจราจนอะไรอย่างนี้นะ นี่มันเกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีใกล้ๆกรุงเทพนะคุณ จนไฟลุกขึ้นมาเลยอะฮะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดภายในซอยวัดละหารหมู่ห้า
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

วันที่สิบหกมิถุนายน

พลเมืองดีเขาถ่ายไว้ได้

ไปดูเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากคลิปเมื่อสักครู่ต่อค่ะ
โคตรโหดเลย ปาระเบิด ปาโมโลทอฟ เดี๋ยวนี่บ้านกู

เข้าพื้นที่ไปตรวจสอบไปเจอรถทะเบียน สองกไก่คละครัง สี่ศูนย์หกแปด กทม.
เสียหายถูกสะเก็ดระเบิดที่ท้ายรถนะคะ

นายโชนามสมมุติอายุสิบห้าปี
ที่เขาบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดเขาบอกว่า

คู่อริโทรศัพท์เข้ามาท้าทายให้ออกไปหา

ละหารไปถึงปากทางหน้าวัด
ไปเจอกลุ่มคู่อริกว่า ยี่สิบ คนอาวุธครบมือเลยค่ะ
คู่อริเห็นตัวเองก็วิ่งกรูเข้ามาทำร้าย
ปลาระเบิดใส่ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในซอย
ส่วนตัวเขาเนี่ยวิ่งไม่ทันก็เลยโดนสะเก็ดระเบิดที่ขาซ้าย

ไปถามนางตุ๋ยเป็นแม่ค้าขายหมูสะเต๊ะซึ่งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุบอกค่ะ
ว่าตอนห้าทุ่มเนี่ยเขานอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงนะคะระเบิดดังขึ้นหลายครั้ง
เปิดหน้าต่างออกมาดูก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นยกพวกมาเกือบสิบคน
มาไล่ปลาระเบิดใส่กลุ่มวัยรุ่นในซอยก็วิ่งกันแตกกระเจิงไปคนละทิศละทาง
กลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นก็วิ่งหลบหนีไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุ
เสียหายเพราะว่าถูกสะเก็ดระเบิดไปด้วยเหมือนกันค่ะ
เรื่องนี้ตำรวจสภบางบัวทองบอกนะคะว่าจากการสอบสวนปมเหตุเนี่ยมาจากเรื่องการทะเลาะกันของวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
มาจากเรื่องแย่งผู้หญิงแล้วก็ความหึงหวงจนทะเลาะแล้วก็ท้าทายกันไปมา
เมืองต้นกลุ่มที่ยกพวกมาถล่มคู่อริเนี่ยมี ยี่สิบ คน แต่ว่า ห้า คนที่จับตัวมาได้เนี่ยนะคะ

คนนี้เป็นคนทำระเบิดแล้วก็ปลาระเบิดใส่คู่อริ

และคนที่ห้าคือนางสาวพันนิพาเดชจุ้ยอายุสิบแปดปี
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหามีวัตถุระเบิดทำให้เกิดเพลิงไหม้ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย

ส่วนผู้ก่อเหตุที่เหลืออยู่ระหว่างการติดตามตัว
คาดว่าจะได้ตัวทั้งหมดเร็วนี้นะคะ